ขโมยอีก ค่ะต่อเนื่องอีกคลิปหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคลิปนี้บอกว่าคือเห็นแล้วเนี่ยจุกอกเลยนะคะ
นึกถึงย้อนกลับไปสมัยที่เราอ่านข่าวบางข่าวที่เป็นคุณแม่วัยใสท้องไม่พร้อมแล้วเอาลูกไปทิ้ง
คุณดูคลิปนี้ไว้นะหมามันยังรักลูกมันเองเลยอะค่ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นะคะ
เธอเล่าให้ฟังเธอบอกว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์ไปจู่ๆมีหมาจรจัดอะค่ะวิ่งมาดักหน้ารถของเธอแล้วเธอก็เอ๊ะจะขออาหารหรือเปล่าก็เลยเทอาหารให้
หมามันไม่กินนะคะ มันพยายามร้อง คือเรียกจะพาไปดูอะไรสักอย่างอะ ค่ะ ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจตามหมาจรจัดตัวนี้เข้าไปในป่าสิ่งที่เจอคือสิ่งนี้ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าอ่า

ค่ะ เห็นไหม อันนี้คือคานเลยนะคะ
ไป ไปลูกไป โทดำ นี่ค่ะ นี่แม่หมาพามาหาคนช่วยนะคะ พามาหาคนช่วยลูกค่ะ โอ้ย หกตัวค่ะ

เออเนี่ยนี่คือเป็นความรักนะ

พยายามที่จะให้คุณผู้หญิงไปช่วยลูกของมันเนี่ยนะคะ
สรุปแล้วแม่หมาหนึ่งลูกหมาหกตัวค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์เทอาหารให้ก็ไม่กินร้องงิ้งแล้วเดินนำเข้าไปในป่า
ปรากฏว่าแม่หมาคลอดลูกในป่าหกตัว
แม่หมาเป็นหมาที่ถูกนำมาทิ้งไว้ในซอยตั้งแต่ท้องอ่อน
หมาตัวนี้เชื่องมากทุกวันที่เอาอาหารให้
มันก็จะวิ่งมา ตอบรับตลอดเป็นหมาแสนรู้
และรู้คุณขนาดนี้หากมีใครเมตตารับอุปการะ
ยินดีส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลย
พิกัดอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ

ชาวเน็ตเนี่ยต่างพาชื่นชมแล้วก็ขอบคุณคุณผู้หญิงเจ้าของคลิปนะคะ
ที่มีเมตตาต่อหมาทั้งเจ็ดชีวิต
พร้อมกับแนะนำด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าใครรับไปเลี้ยงแล้วเนี่ย
ควรเอาแม่หมาไปทำหมันซะนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่ามีคนติดต่อมารับเลี้ยงทั้งเจ็ดตัวแล้วนะคะ
ก็ตากแดดตากฝนอยู่นานเนอะ